แต่จากนี้ไปถ้าคุณแม่บอกไม่ให้สัมภาษณ
เราก็คงต้องจับตาไปที่ทนายของคุณแม่

ทนายกฤษณะซึ่งก็คงจะต้องเข้ามามีบทบาท
แล้วก็พิสูจน์กันต่อไปนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะทนายกฤษณะได้เปิดเผยประเด็นนึง
ที่น่าสนใจผ่านรายการดราม่าวันนี้
ซึ่งมีคุณบุ๋มปนัดดาเป็นพิธีกรเนี่ยนะคะ
บอกว่ามีผู้หวังดีโทรศัพท์เข้ามาแจ้ง
ให้ช่วยสังเกตที่ด้านซ้ายศีรษะของคุณแตงโมว่า
เหมือนจะมีรอยช้ำเกิดขึ้น
มีลักษณะคล้ายถูกของแข็งกระแทกเข้าหลายครั้ง
จนเป็นรอยช้ำผิดธรรมชาติ
นี่ค่ะประเด็นนี้ก็กลายเป็นประเด็นใหม่
ที่จะต้องตาม กันต่อแล้วเป็นประเด็นที่น่าสนใจ มากๆ นะคะ ทนาย กฤษณะบอกว่า จะขอให้มี การตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้ง หนึ่ง ซึ่งนี่จะ ถือเป็นการเปิดประเด็นใหม่ หลัง จาก ที่ตนเอง เข้ามาอ่าฮะ ซึ่งทางนั้นก็มีสิทธิ์ต่อรองถูกไหมทางนั้นถ้าเกิดว่าเรา เรียกสูงเกินไป เขาก็สามารถที่จะให้ทนายสู้คดีหรือว่า อ่าฮะ เราเรียกสูงไปก่อนก็

ความค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีต
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

บอกว่าข้อสงสัยต่างเกิดขึ้นได้ค่ะ
แต่ทางครอบครัวจะต้องเข้าไปขอข้อมูล

หรือสอบถามข้อสงสัยเหล่านี้กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

ส่วนจะขอให้มีการผ่าชนะสูตรศพใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอยืนยันบอกตอนนี้ยังไม่จำเป็น
เพราะมั่นใจว่าทีมชนะสูตรเขาตรวจสอบหมดแล้ว
ซึ่งทางครอบครัวของคุณแตงโมยังไม่ได้ติดต่อกลับมา
คำปรึกษาเพิ่มเติมแต่ก็ได้ให้คำแนะนำไป

ประเด็นที่คุณหมอบอกว่าน่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องตอบคำถาม
คนในสังคมตั้งข้อสงสัยด้วยข้อมูลจากนิติวิทยาศาสตร์นี้ให้ได้ค่ะ

เพราะว่าจากที่สังเกตเจ้าหน้าที่ยังตอบคำถามได้ไม่ชัดเจนค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
มันไม่ใช่ว่าคนนี้บอกว่าใช่ก็คือใช่
มันอาจจะบางทีบอกไม่ได้ด้วยด้วยเพียงคนเดียว หรือวิธีการเดียว

ถ้าไปถามผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เคยเห็นมาทั้งหมดเนี่ย
มันคงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าใช่
นี่นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งก็คือนี่คือความห่วง
ยังคงเป็นความน่ากังวลเพราะว่า
ตั้งแต่ระยะแรกเริ่มต้นมาจนถึงวันที่เมื่อวานเนี้ย

แต่พอประชาชนมีประเด็นสงสัยไปก็เริ่มตอบมา
ก็ยังไม่ชัดเจนคือมันไม่มีความ
เขาเรียกว่าไม่ไม่ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือค่ะ
เนี่ยค่ะขณะที่ตำรวจกำลังจะแถลงปิดคดีในเร็ววันเนี่ยนะคะ
นี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ
เพราะว่ามีคนไปเชื่อมโยงกับการที่หมอปลายเนี่ย
ได้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่า
อยากให้ช่วยดูรอยช้ำที่บริเวณศีรษะของคุณแตงโม
ซึ่งจะเป็นหลักฐานได้อีกหนึ่งชิ้น
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะประกอบกับข้อมูลที่ได้รับจากทนายกฤษณะ

ตอนนี้ก็เลยทำให้คนในโลกออนไลน์ตอนนี้เนี่ย
พูดคุยกันเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ
แล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
แล้วคลายข้อสงสัยเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งด้วย
เมื่อวานที่ทนายกฤษณะไปในรายการของคุณบุ๋มนะคุณบุ๋มยังตกใจเลยบอกทนาย
ส่วนตัวยังสงสัยหลายอย่าง
โดยเฉพาะแผลที่ต้นขาขวาด้านใน
ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ยาก
ไปถามคุณไทยเอกพันธ์ที่มีประสบการณ์ด้านกู้

จากการสังเกตบาดแผลก็ยังไม่เชื่อว่าจะเกิดจากใบพัดเรือ

ก็ยังมีข้อสงสัยว่ามีการเสพยาก่อนขึ้นเรือหรือเปล่า
สงสัยก็อยากจะได้คำตอบจริงนะคะ
ข้อเหลือเกินที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลย
ตอนนี้ทนายกฤษณะถือว่าก็เดินหน้าเต็มแรงแล้วเหมือนกันนะฮะ